เป็นกะทิถุงชาวเกาะพาสเจอร์ไรซ์นะห้าร้อยมิลลิลิตรครับ
หอมสดใหม่ทุกวันจากธรรมชาติ

ของน้ากะทิชาวเกาะสูตรเข้มข้น
ค่ะ เป็นสูตรหัวกะทิเข้มข้นนะคะ

เป็นกะทิสำเร็จรูปอบควันเทียน

ไอเรื่องควันไว้ใจผมเออเนี่ยถูกด้วย ของน้าถูกสุด

ของผมถูกกว่าให้ผมพูดความจริงของ ของน้าถูกกว่า
คุณเข้าไปดมควันเทียนกันข้างในเลยค่ะ

แต่นี่คือคำถามข้อที่สองของหนุ่มนะคะ
คำถามข้อนี้มูลค่า สี่พัน บาทค่ะ
ถามเลยค่ะว่ากะทิจากชาวเกาะทั้งสามแบบนี้
แบบไหนราคาถูกที่สุดคะ

เพราะบางทีผมก็เคยใช้อยู่
หนุ่มๆตัวช่วยที่คุณมีตอนนี้จะเป็นสถานการณ์ที่เหมาะสม

ครั้งค่ะ คุณ จะตอบตัวไหนบ้างครับ

ผมของผมข้อหนึ่งครับ ครับผม ตอบสองครั้งใช้ หนึ่งกับสาม
งั้นพี่เป๊กขอเฉลยที่หนึ่งนะคะ
กะทิชาวเกาะแบบถุงพัชไร้ห้าร้อยมิลลิลิตร
ราคาอยู่ที่ ยี่สิบสองบาท
และอันที่สามที่คุณเลือกเหมือนกัน
กะทิชาวเกาะกะทิกล่องอบควันเทียนสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร
ราคาอยู่ที่

กะทิกล่องสูตรหัวกะทิเข้มข้นสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร
จากชาวเกาะราคาต้องแพงกว่า ยี่สิบสอง บาท

ราคาอยู่ที่ ยี่สิบสี่บาทห้าสิบ

เจอร์ไลท์ห้าร้อยมิลลิลิตรจากชาวเกาะค่ะ

และสะสมเงินไปแล้วค่ะ สี่พัน บาท

ของที่ไหนราคาถูกที่สุด

มาเทียบท่าแล้วจ้า

วัยรุ่นก็คงใช้อยู่มั้งวัยรุ่นอยู่ตามหงตามหอ

นี่คือตะกร้าไว้ใส่ของได้

ตะกร้ากลมๆสีขาวกว้าง ยี่สิบหกจุดห้า เซนติเมตรครับ

ตะกร้า พร้อม

หยิบใช้งานง่าย หาง่าย
หยิบปุ๊บเจอปั๊บหยิบปั๊บเจอปุ๊บ

นี่

ถามเลยค่ะผลิตภัณฑ์ทั้งสามชนิดนี้
ชนิดไหนราคาถูกที่สุดคะ
คะ เอาเต้นมาเต้นมา
ขอบคุณทั้งสามท่านด้วยค่ะ ครับผม
ผมว่าอลูมิเนียมน่าจะน่าจะแพงสุดนะฮะ

เพราะว่าอันนี้เป็นอลูมิเนียม แต่อันนี้เป็นพลาสติกเออ มันทนทานด้วย

และตะก้าอันที่มาพร้อมกิ๊บหนีบผ้าล่ะครับ
อันเนี้ยคือมันสองชิ้นไงครับ
ใช่ครับแต่ไซส์เล็ก แต่ไซส์เล็ก

ใช่อันนู้นก็ น่าจะแพงขึ้นมาอีก ครับ ใช่ อะ
ผมว่าถูกสุดน่าจะ เนี่ย น่าจะเบอร์สาม

ตะก้าอลูมิเนียมที่คุณคิดว่าแพงที่สุดค่ะ

และพี่เป๊กจะเฉลยอันนี้ค่ะที่คุณไม่ได้เลือกค่ะ

ตะก้าพร้อมกิฟต์หนีบผ้าราคาต้องถูกกว่าหกสิบเก้าบาท

ถูกกว่าถูกกว่าถูกกว่า

ถูกกว่า ถูกกว่า ถ้าห้าสิบห้าโอ เคค่ะ
ถ้าเจ็ดสิบห้าเกมจบเลยค่ะ

ถูกกว่า หกสิบห้า เฮ้ย

ภาพคือของที่ถูกที่สุดค่ะ
ผ่านข้อที่สามมาแล้วค่ะตอนนี้นะคะ
สะสมเงินรางวัลไปได้ แปดพัน บา

เป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ไม่รู้ว่าหนุ่มๆเนี่ย
มาให้หนุ่มได้ดูกันสามชนิดสามแบบค่ะ
อันแรกที่อยู่ตรงหน้าพี่เป๊กนี่คือ

อันที่สองนี้ค่ะเป็นบ๊วยดองค่ะสามร้อยเจ็ดสิบกรัมค่ะ
อันที่สามค่ะ มะนาวดองค่ะ สี่ร้อยหกสิบ กรัม เอาละค่ะ นี่คือคำถามข้อที่สี่ค่ะ มูลค่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทถามเลย

คือถ้าเดาดูนะครับ มะนาวนะครับมันมันแพงครับ ครับ
แต่ระหว่างกระเทียมกับบ๊วยนี่หว่า
อันเนี้ยคือผมตัดมะนาวออกเลย อะตัดมะนาวตัดมะนาวออกเลย

กระเทียมเนี่ยสองร้อยสามสิบกรัมบ๊วยดองเนี่ยสามร้อยเจ็ดสิบกรัม
บ๊วยก็ผมว่าแพงกว่านะ แต่ อะ บ๊วยมันน่าจะ
แพง ใช่ แต่ภาชนะที่ใช้ อันนี้เป็นแก้วหรือเปล่า
เป็นแก้วครับ อ่า แก้วแก้ว พลาสติก แต่อันนี้เป็นพลาสติกนี่ไง

นั่นคือให้พี่ตัดข้อที่แพงออกให้ ครับ

ตัวช่วยตัวสุดท้ายของสองหนุ่มนี้นะคะคุณก๊อตคุณนอฟนะคะ

หนึ่งในสามนี้คืออันแรกค่ะ
กระเทียมดองสองร้อยห้าสิบกรัมคือสินค้าที่แพงที่สุด
ราคาอยู่ที่ หกสิบเก้าบาทค่ะ
เอาล่ะคุณบ๊วยกับมะนาว
ผม เป็นบ๊วยครับ ผมว่า ผมบ๊วยครับ

ขอเฉลยอันที่สามนี้ค่ะมะนาวดองค่ะ

ราคาอยู่ที่ หกสิบบาทเอาละเอาละ

บ๊วยดอง สามร้อยเจ็ดสิบ กรัม
ราคาต้องถูกกว่าหกสิบบาท
และบ๊วยดองราคาอยู่ที่

ถูกกว่าถูกกว่า
ถูกกว่าไหม ห้าสิบ ถูกกว่าถูกกว่า
หมดแล้วตัวช่วย หมดแล้วตัวช่วยครับ บ๊วยดองถูกที่สุดค่ะ

ผ่านข้อที่สี่มาได้ตอนนี้คุณสะสมแล้วค่ะ
ข้อต่อไปค่ะมูลค่า๒๕๐๐๐บาท

ว่าของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
และของที่จะมาให้เลือกอยู่ทางด้านโน้นค่ะ

แต่ก็ยังทำไง ดีกว่า บอลนั่ง เฉยๆ คลุกเขย่าเข้าไปคลุกเขย่าเข้าไป ขยับเข้าไปขยับ
นั่นหายไปทั้งหัวทั้งตัวเลยนะ

เออ เฮ้ยลีมูซีนบ้าอะไร

ศพ ฮะ รถขน

ยังไงล่ะนักคอมไปนอนในรถขนศพซะงั้น
ว่าแต่จะเอาของอะไรมาให้ไทย
อยากเข้ามาเป็นผู้แข่งขันในรายการ
ก็ชวนญาติพี่น้องหรือเพื่อนสนิทสมัครเข้ามาลุ้นเงินแสนกับเราได้
ดาวน์โหลดไปสมัครเข้าร่วมแข่งขันในรายการได้ที่ เฟซบุ๊ก แก๊งป่วนด้วนราคา
แสนบาทรอคุณเอาไปช้อปปิ้งให้มันมืออยู่ที่นี่
แกงป่วนด้วนราคา